จะต้องเช็คแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงและทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ตรวจสอบให้คุณผู้ชมดูได้จากด้านข้างเนี่ยนะคะด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ
อัปเดต อันนี้คือค่าอัปเดตในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นที่ผ่านมาก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
แต่ละพื้นที่สีส้มสีส้มนี่คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ยังเตือนกันต่อเนื่องกิจกรรมนอกบ้านเนี่ยยังไม่ควรนะคะ
ยังเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมอ่านได้เรื่อยนะคะ
สถานการณ์แต่ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สถานการณ์ยังคงแย่อยู่นะคะจากการตรวจสอบนะคะ
ล่าสุดผลการตรวจวัดยังพบค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน ยี่สิบสี่ พื้นที่
เช่น พื้นที่บางรักเขตราชเทวีเขตพญาไทเขตบางกะปิ
โดยตรวจวัดได้ในช่วง ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะก็คือสีส้มนะคะ
หลีกเลี่ยงและงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ในตอนนี้ค่ะหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนต่างเขาร่วมมือกัน
แก้ไขปัญหามาตรการเบื้องต้นเมื่อเช้านี้ค่ะ
สปิงเกอร์ สิบแปด หัวปั๊ม และถังน้ำขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร
ขึ้นบินเลยนะคะโปรยละอองน้ำเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก

หลังจากเมื่อวานนี้ผู้บริหารของโรงเรียนการบิน
ก็เลยเลือกวิธีการใช้เครื่องบินเล็กพ่นน้ำ
ทดลองใช้ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองเบื้องต้นก่อน
ล่าสุดนะคะมีการปรับแผนการบินแผนการบินวันพรุ่งนี้
จากเดิมจะให้ขึ้นบินแบบฝูงบินสิบลำมีการปรับค่ะ
ให้ขึ้นบินทีละหนึ่งลำลำละสามสิบนาที
โดยใช้ความสูงสองร้อยเมตรเพื่อโปรยละอองน้ำ
บริเวณถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
ซึ่งจะโปรยซ้ำในจุดเดิม
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการดึงฝนลงสู่พื้นดิน

กฎการบินไปพร้อมๆกับการแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้ขัดต่อกฎการบินด้วยนะคะ เราได้ประสานกับทางวิทยุการบินแล้วว่าเราจะขอลดระดับลงมาที่ความสูงที่เหมาะสมและทำการบินวนในบริเวณนั้นซึ่งเป็นคำอนุญาตที่สามารถทำ
ได้อยู่แล้ว เราจะมีคนให้ประมาณ สาม รอบ รอบละ สิบ นาที ก็เป็น สามสิบ นาที หลังจากนั้นเราก็จะออกจากพื้นที่ตรงนั้นออกไป ไปปฏิบัติภารกิจปกติของเราคือ
เดินทางไปที่ หัวหินหรืออะไรก็แล้วแต่ทางด้านใต้นะครับหรืออาจจะกลับมาที่เบสเพื่อเป็นการฝึกภารกิจของเราปกติ เครื่องลำต่อไปก็จะบินตามไปเว้นระยะตามที่ทางทางอาจารย์เสนอมาก็คือให้มีช่วง period เว้นครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะตามอีกหนึ่งลำ เครื่องนี้โฮเป็นครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมีเครื่องต่อไปเข้าไปต่อนะครับ แล้วก็จะวัดผล นายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน

เช่นการจับรถควันดำควบคุมฝุ่นก่อสร้าง
ปรับปรุงผิวจราจรชะลอการปล่อยมลพิษ
โรงงานอุตสาหกรรมต่างสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายลงมากนัก
ฝุ่นเนี่ยบางทีมันก็เกิดจากการเผาไหม้เครื่องยนต์

โดยเฉพาะที่มันสิบปีขึ้นไปที่มันอายุมากแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะและก็ไปพบว่าส่วนใหญ่มันเป็นรถส่วนบุคคลด้วย
แม้จะตรวจจับและกวดขันตามกฎหมาย
กรุงเทพมหานครมันก็ไม่มีการถ่ายเทอากาศ
ทำให้ฝุ่นมันปกคลุมไปทั่วเมืองก็คืออากาศมันปิดนั่นเอง
ว่าจะทำอย่างอื่นไปแต่อากาศธรรมชาติมันปิด
มันก็เลยยังไม่เห็นผลมากนัก
นายกย้ำว่าการแก้ไขปัญหาควรทำมาตรการที่เข้มข้น

ห้ามนั่งรถคนเดียวหรือแม้กระทั่งห้ามใช้รถอายุสิบปี
แต่ที่พูดมาทั้งหมดมันทำไม่ได้เพราะประชาชนไม่ยอม
ทำให้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่างตอนนี้
ดังนั้นหากเรียกร้องอะไรเอาแต่พอดีอย่าพูดเพื่อความสะใจอย่างเดียวนายกบอกนะคะ งดการใช้รถยนต์
เดี๋ยวถ้ามันได้ผลก็จะหาโดรนตัวใหญ่ไปสู่วิจัยพัฒนาตัวใหญ่ขึ้นมา
ขึ้นส่งแดดมันก็ตกตายนั่นแหละ อย่าคิดง่ายๆสิ

ฟังทันไหมฟังทันไหมตอนที่ยังพูด
ก็พูดถึงเรื่องรถนี่ไงรถดีเซล
ฟังทันด้วยเหรอแล้วเขาบอกว่าจะแก้ปัญหายังไงคะ
ไหนบอกสิ ดิฉันฟังไม่ทันจริงนายกพูดช้าหน่อยนะคะ
แต่ว่านายกบอกว่าเอาล่ะก็สัญญานะคะ
ว่าจะแก้ปัญหาสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นให้

ผมยืนยันว่าผมไม่สวดมนต์ไล่ฝุ่น

ท่านบอกว่าท่านสวดมนต์ทุกวันเลยเพื่อขอพร
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้พี่น้องชาวใต้ปลอดภัย
แล้วมีคนไปแซวว่าฝุ่นมาแบบนี้นายกสวดมนต์ไล่ฝุ่นไหม
นายกก็เลยไม่มีใครเล่นเองซะเลย
ค่ะอันนั้นคือเรื่องของการเมืองแล้วก็แก้ไขปัญหา